ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิง
ถูกครูของโรงเรียนเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์
ล่อลวงไปกระทำชำเลานะครับไปอนาจารย์
นะครับ ตกลงวันนี้มามอบตัวแล้วนะฮะ
หลังจากหนีหายไปหลายวันนะครับนี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชม
เป็นครูนะฮะอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เป็นครูของโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำนะครับ
มามอบตัวที่สพกระสังนะครับ มากับญาตินะฮะ
ตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำนะครับ
เนื่องจากมีผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งมาแจ้งความนะครับ
บอกว่าครูผู้ชายคนนี้มากระทำชำราวลูกของเขา
ทั้งทั้งที่เป็นลูกศิษย์ของตัวเองเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำของโรงเรียน
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่พ่อของน้องนะฮะ
เอาหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอที่ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์ด้วย
ความที่สพกระสัง ให้ดำเนินคดีกับ ครูหนุ่มคนนี้นะครับ
ที่หลอกลวงนะแล้วก็กระทำชำลาวลูกสาวเขานะครับซึ่งเป็นลูก ศิษย์ของ ตัวเองแล้วก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้รับประกันไม่ขาด
โลกโซเชียลทำให้ลูกได้รับความเสียหายนะครับแล้วยังส่งข้อความมา
หาลูกสาวในลักษณะห้ามปรามไม่ให้เอาเรื่องไปบอกใคร
พ่อของเด็กบอกว่าพ่อทำงานอยู่ที่นครราชศรีมา
ส่วนลูกสาวอยู่กับตากับยายที่บุรีรำ
มีพี่สาวโทรศัพท์ไปบอกว่ามีคลิปของครูกับลูกสาว
ถูกแชร์ในโซเชียลตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
คืนวันที่พี่สาวโทรไปเนี่ย
เช้ามืดนี่รีบลางานเลยนะฮะขับรถกลับบ้านเลยนะครับ
พอมาเห็นคลิปเนี่ยพยายามถามลูกสาว
ทีแรกลูกสาวยังไม่พูดอะไร ค่ะ
พ่อก็ไปเอาโทรศัพท์ของลูกสาวมามาไล่เช็คมาตรวจสอบ

ก็เจอข้อความที่ครูคนนี้แชทหาลูกสาวในลักษณะคำพูดแบบโอ้โห
คือไม่เหมาะสมเลยนะฮะตัดสินใจเอาคลิปวีดีโอกับแชทข้อความเนี่ยมาแจ้งความทันที
เกิดแบบเนี้ย คุณมาเห็นแบบเนี้ยคุณคุณเป็นคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณคิดยังไงผมถามเอาผมถามกับคุณถูกไหม เออนั่นแหละผมก็รับไม่ได้ซึ่ง ซึ่งจะครูเนี่ยจรรยาบรรณของคุณเนี่ยคุณคุณคุณคุณคุณคิดอะไรอยู่ ถูกไหม อ่านั่นแหละคือคือคุณคิดอะไรอยู่ถูกไหม เออคุณคิดอะไรอยู่ผมก็ไม่รู้นะ เก็รับไม่ได้ น่าจะมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ ค่ะ ออ คุณมีตังค์คุณไปซื้อกินเลยอันนี้มันคือลูกลูกเนี่ยเด็กมันมันก็เหมือนลูกศิษย์อะ

ส่วนเด็กหญิงที่ถูกกระทำนะครับตอนนี้น้องก็ พ่อบอกว่ารับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้กักตัวอยู่แต่ในห้องนอนที่บ้านนะครับไม่ออกมาพบใครนะฮะเดี๋ยวต้องให้ทางสหวิชาชีพเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเรื่องของสภาพจิตใจเด็กด้วยนะครับ
เพราะว่าตำรวจต้องพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะทางฝั่งนางเสาเอเป็นนามสมมุตินะคะนักเรียนชั้นม ห้าที่เป็นรุ่นพี่ของเด็กหญิงบีผู้เสียหายอะค่ะ
ออกมาให้ข้อมูลค่ะพฤติกรรมของครูโอ เธอบอกว่าตอนที่เธอเรียนอยู่ชั้นม สองนะคะ เคยถูกคนคนนี้พยายามจะลวนลาม
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ปกครองไปแจ้งครูที่โรงเรียนเพราะว่าเธอกลัวมาก
ที่ผ่านมาทางผู้มนุยการโรงเรียนเคยเรียกครูคนนี้ไปเตือนแต่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ยังพยายามลวนลามแตะเนื้อต้องตัวนักเรียนหญิงในโรงเรียนอีกหลายคนมาก
โชคดีไม่มีใครหลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อของครูคนนี้นะคะ
ส่วนเด็กหญิงบีผู้เสียหายที่มีความสัมพันธ์กับครูโอ
เพราะความใกล้ชิดเนื่องจากเป็นครูประจำชั้นโดยตรง
ก็เลยถูกครูหลอกค่ะครูหลอกล่อ
ก็เลยอยากจะให้เอาผิดกับครูคนนี้ให้ถึงที่สุด
เพราะว่าถ้าแค่ย้ายก็อาจจะไปก่อเหตุกับนักเรียนโรงเรียนอื่นอีกนะคะ
คิดถึงอยากเห็นหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ส่งลูกไปให้ดู
แต่ก็คือหนูไม่เล่นด้วยก็คือหนูจะพยายามไม่ตอบแชท
ถ้าตอบก็คือตอบเป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็คุยกันแค่เรื่องที่เรื่องที่เขาสอนนะคะ
ส่วนเพื่อนครูในโรงเรียนบอกว่าครูคณิตศาสตร์คนนี้นะคะย้ายมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เท่าที่สังเกตก็ชอบแตะเนื้อต้องตัวเด็กนักเรียนหญิงจริงอะค่ะ
ก็เป็นลักษณะการแตะเนื้อต้องตัวเกินเลยกว่าครูกับลูกศิษย์
เช่นชอบอบกอจับแก้มเอามือล้วงเข้าไปในคอเสื้อ โอ้โห
โอ้โหคือเด็กนักเรียนหลายคนไปเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมของครูคนนี้
เพื่อนครูในโรงเรียนบอกว่าในฐานะเป็นเพื่อนครูนะ
เคยไปเตือนด้วยนะเคยไปเตือนแต่เขาก็ไม่หยุด
เนี่ยค่ะมีเรื่องอื้อเฉาถึงขั้นมีความสัมพันธ์กับนักเรียนในโรงเรียน
ส่วนตัวอยากให้ลงโทษตามกฎหมายไม่ควรจะมีการปกป้อง
เพราะว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับเพื่อนครูและผิดต่อจัญญบันวิชาชีพครูด้วยค่ะ
รู้สึกอายครับผม ในฐานะที่อาชีพครูด้วยกันนะครับ
ผมก็ ผมเนี่ยต้องใกล้ชิดกับเด็กๆมากเลยครับ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งอะไรเนี่ยครับ
คือผมก็รู้สึกทำตัวลำบากไปด้วยเลยว่า
เฮ้ยแล้วต่อไปผมจะ บอกนักเรียนยังไงผมจะอธิบายนักเรียนยังไงว่า
เฮ้ยฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะเนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
ใช่ครับความไว้ใจมันก็น่าจะลดน้อยลง
ต่ออาชีพอย่างผม ต่อการทำงานในโรงเรียนแบบผม
ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครูคนนี้เนี่ยครูผู้ชายคนนี้ที่กระทำกับเด็กนักเรียนหรือกับลูกศิษย์เนี่ย
เขากำลังจะแต่งงานนะ เขามีแฟนฮะกำลังจะแต่งงานนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านแฟนสาวของครูผู้ชายคนนี้นะครับ
ซึ่งก็เป็นครูเหมือนกันนะฮะ ก็เธอก็บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเหมือนกัน
มารู้ก็คือตอนเป็นข่าวนี่แหละนะครับ แล้วก็ได้เจอกับยายนะฮะ
ยายของแฟนครูหนุ่มคนนี้นะครับบอกว่าหลานสาวกับครูผู้ชายคนนี้รู้จักกัน
ตอนที่ไปสอบครูด้วยกันก็มีการแลกบงแลกเบอร์ติดต่อพูดคุยกัน
จนสอบติดครูทั้งคู่แล้วก็คบหาเป็นแฟนกัน
เสาร์อาทิตย์ครูหนุ่มก็จะมาที่บ้านนี่แหละมาอยู่กับหลานสาวที่บ้าน
วันปกติก็ไปอยู่บ้านพักครู เท่าที่เห็นก็เป็นคนเรียบร้อยนะ
ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่มาถึงก็ยกมือไหว้มารู้ข่าวตอนนี้ยายบอกตกใจมากนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถึงขั้นมาพูดคุยกันแล้วนะแบบ
ปรึกษาเรื่องการดูเลิกจะแต่งงานกันแล้วแต่ก็มาเกิดเรื่องขึ้นก่อน
เป็นไรไม่เคยมีโพไทยไม่เห็นกินเหล้าเมายาอะไร มาก็ดีๆนั่งคุยกัน
ใจเขาสงสารทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ ก็ไอ้แฟนทางนี้ทำไง แต่ ก็ อาจจะถือว่าเป็นโชคดีของครูผู้หญิงท่านนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะ คะ อืม

ค่ะไม่งั้นแต่งงแต่งงานไปด้วยโอ้โหจะยุ่งกว่านี้นะฮะ
จริงค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าทางฝั่งป้าแท้ของครูคนนี้นะ
ขอใช้เป็นชื่อสมมุตินะคะนางซีอายุเจ็ดสิบสองปี
เล่าทั้งน้ำตาเลยคุยกับทีมข่าวอะ
บอกว่าพอรู้เรื่องของหลานนะโอ้โหตกใจเลยนะ
พ่อครูโอเสียชีวิตตั้งแต่ครูยังเล็ก
แม่ก็หางานทำรับจ้างเป็นแม่บ้าน
ส่งเสียลูกให้เรียนจบจนสอบเป็นครูได้
ตอนนี้แม่ยังรับจ้างเป็นแม่บ้านเหมือนเดิมนะ

บอกสงสารหลานป้าบอกที่ผ่านมาหลานเป็นคนดี
บอกไม่อยากจะเชื่อถ้าเป็นเรื่องจริงมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า
ก็สู้ทำงานหาเงินส่งให้ลูกเรียน
ก็ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเป็นแบบ

รู้เนอะ ก็อยู่บ้านไม่เคยไปไม่เคยอะไร
คืออยากฝากอะไรถึงถึงทางครูโอไหมครับ ฝากถึงความคิด
สู้ชีวิต สู้ไปจนถึงที่สุด

ปากคำเบื้องต้นนะครับครูโอรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
นะครับเนื่องจากจำนวนด้วยหลักฐานนะฮะทั้งคลิปวีดีโอทั้งแชทข้อความต่าง
โดยบอกกับตำรวจว่าทำไปเพราะขาดความยับยั้งชั่งใจนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีและข้อหากระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
หลังจากสอบปากคำเสร็จพนักงานสอบสวนนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะที่กระทำกับเด็กนะครับ
แล้วก็ได้ให้ ประกันตัวนะฮะปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อน
เนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวเองไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจนส่วนเด็กหญิงผู้เสียหาย
ตำรวจจะให้ทีมสหวิชาชีพนะครับไปดูแลนะครับตอนนี้ให้ไป
สอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รอผลการตรวจจากแพทย์
เพื่อประกอบสำนวนคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะครับ
ทางเรื่องของการทำงานนะฮะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ดรกฤษ ละมูลมอนนะฮะบอกว่าได้
สั่งตั้งกรรมการสอบเพื่อเอาผิดทางวินัยกับครูผู้ชายคนนี้
นะตั้งกรรมการสอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สั่งให้ครูคนก่อเหตุไป
ช่วยราชการที่สำนักงานเขตจนกว่าผลการสอบข้อเท็จจริงจะ
แล้วเสร็จนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำผิด
อย่างร้ายแรงแล้วก็มีบทลงโทษหนักถึงขั้นปลดออกจาก